อีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกว่าคึกคักแล้วก็แน่นขนาดจริงๆคือร้านขายเสื้อผ้าลายดอกเสื้อผ้าสงกรานต์ ใช่ไหมเราก็ยังไม่มีเหมือนกันเนาะแต่เราจะไปเล่นที่ไหนก่อน คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกกันหน่อยสิว่าไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนกัน บ้างนี่ค่ะเขาบอกว่าปราจีนบุรีจัดเต็มทุกพื้นที่ มันอัดอั้นจากโควิดมาไงคิงเพราะฉะนั้นเขาบอกโอ้ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย ต้องไปหาแล้วล่ะครับ เหรอ? เลยว่าทุกพื้นที่เล่นสงกรานต์ให้เต็มที่กันไปเลย

ไปเลยแล้วกันใส่คอกระเช้าเล่นสงกรานต์ก็เก๋ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เ จ้าของร้านเขาบอกเลยว่านี่ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนมาซื้อทุกวัน ทุกวันจริงๆ ก็เลยคิดว่าปีนี้น่าจะทำให้เสื้อผ้าสงกรานต์ขายดีกว่าปีที่ผ่านๆมาแน่นอน เพราะว่าไม่ได้จัดนานด้วย จัดเต็มทุกพื้นที่ด้วยแถมร้อนจนแทบจะไม่ไหวแล้วดครับ ใช่ครับ้วย เออ ใช่ใช่ใช่ดังนั้นปีนี้เมื่อสงกรานต์กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งให้รอติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีให้ดีนะฮะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว ค่ะ
สงกรานต์ที่ไหน คือถ้าเกิดไม่อยากเปียกอยู่ที่บ้านก็สนุกกับสงกรานต์ได้